บอกคนเราสถานที่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดตัวตนนะคะ

ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะหมดหรือว่าเลิกอาชีพนั้นนะ
เป็นรถจักรยานยนต์คือถนนลื่นฝนตก

โชคดีจริงมีพยาบาลคนหนึ่งผ่านไปเจอค่ะ
วิญญาณพยาบาลก็เข้าเลยนะคะ
ลงไปแล้วก็ช่วยเหลือปั๊มหัวใจผู้ป่วยคนนี้
เพื่อรอกู้ภัยมารับไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
นี่แหละค่ะนาทีชีวิตที่นางอารีเพ็งพาด
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังประดา
ปั๊มหัวใจผู้บาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุค่ะ
รวมถึงยังมีนางสาวกระหนกวันไพรเพชร
เคยเป็นนักศึกษาฝึกงานโรงพยาบาลเดียวกันคอยเป็นผู้ช่วย
ปั๊มหัวใจจนคนอาการบาดเจ็บสาหัสอาการดีขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนปางดงท่าขึ้นหมู่สิบ
ตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
คือรถจักรยานยนต์มันเสียหลักตกข้างทาง
และมีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงสองคน
มีบาดแผลตามร่างกายและหนึ่งในสองอาการสาหัส
หัวใจเต้นอ่อนแรงแล้วนะคะ
นอนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์รอรถกู้ชีพ
รับตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร

นางอารีกับนางสาวกระหนกวันผ่านมาพอดี

ก็พุ่งตัวเข้าไปเลยแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจไม่หยุดเลยนะคะ

เขาชื่นชมพยาบาลวิชาชีพและนักศึกษา

ที่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้ทันท่วงที

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังค่ะว่า

ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ตกถนนไป